มาเลยจ้าตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมมา
มามาเช็คราคาสินค้าในตลาดกันก่อนนะจ๊ะ
มาดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันก่อนเลยนะคะ
หมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ
ราคาหมูแอบปรับขึ้นนิดนึงเนาะคุณผู้ชม

ฝรั่งกิมจูยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
แคนตาลูปสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ชมพู่ทัพทิมจันทร์นะคะแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม